แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการที่ถึงแม้จะเป็นเขตหนึ่งแต่เป็นเขตหนึ่งของเชียงใหม่
กับภาคอีสานเขตหนึ่งของอุดรธานีเนี่ย

ใช่เพราะว่าเพื่อไทยถือว่าเชียงใหม่
จริง ๆ ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้ว เชียงใหม่เราครองมาตลอด ครับ เออ
จะแทรกได้ก็หนึ่งถึงสองที่นั่ง
ต้องถาม ต้องถามเพื่อไทยเก่า นะครับแล้วก็อุดรธานี
ผมคอมเมนต์เพื่อไทยมากไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนหายหมด
เก่าเก่าไปถึงไทยรักไทยด้วยนะไม่ได้เก่าแค่
ไปถึงไทยรักไทยเพราะคุณคุณทักษิณเป็นคนเชียงใหม่
ใช่ ใช่ไหมครับแล้วก็การยึดครองเชียงใหม่เนี่ย
สำหรับไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยมาตลอด
จนกระทั่งยุคนี้แหละที่มัน เราดูจากคะแนนได้ว่า
คนที่แตกออกไปหรือมีการแยกออกไปเนี่ย

แล้วก็เหมือนกันเหมือนกับอีกหลายเขต
อย่างนนทบุรีปทุมธานีเนี่ยจะเห็นได้ว่า
เขาเรียกว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย
ด้วยคะแนนที่แตกหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพเนี่ย
จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดดูคะแนนรวมไทยสร้างชาติ

จริงๆเนี่ยมันใกล้ๆกับก้าวไกลนะ
มันอาจจะสูสีกันได้กับก้าวไกลกับเพื่อไทย
แต่เพราะฐานเขาฐานเดียวกัน เขามาจากฐานประชาธิปัตย์ด้วยกัน
พอแตกคะแนนปั๊บก็เลยร่วงทั้งคู่
คุณสุรนันต์มันมันเกิดอะไรขึ้นกับ กับคะแนนนิยมต่างๆของทาง เพื่อไทย
หรือว่าจะเป็นการก้าวขึ้นมาของก้าวไกลก็ได้
อย่างเชียงใหม่ถ้าเป็นเชียงใหม่อย่างนี้
เรื่องของยุคสมัยของคนเรื่องของเจนของคนที่เขาเติบโตขึ้นมา

ผมว่านะครับคือผมเนี่ยพูดได้กรุงเทพเต็มที่
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเดินอยู่ในกรุงเทพทั้งปีเลย

นะครับและเดินในช่วงที่ไม่ได้มีการเลือกตั้ง

เอ่อตอนนั้นเนี่ยผม พอผมหยุดเดินตอนต้นปี ผมก็กล้าฟันธงว่า

แล้วก็เดินเจอทั้งคน บ้านมีรั้วสูงอายุ
จนกระทั่งคนในชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเนี่ยผมผมเดาว่ามีกระแสความเปลี่ยนแปลงแน่
คือมาทางพรรคฝ่ายค้านแน่ แต่จะเปลี่ยนจากมาหยุดที่เพื่อไทย
หรือเปลี่ยนสุดเลยเนี่ย มันไม่แน่ใจ
แต่ดูจากอารมณ์คนแล้วเนี่ยอยากเปลี่ยน นะครับ
ทีนี้ไอ้กระแสตรงนี้ผมคิดว่ามันอยู่ในใจโดยเฉพาะเขตหนึ่ง
ก้าวไกลเขาถึงกล้าฟันธงว่าเขตหนึ่งเนี่ย
เป็นพื้นที่เป้าหมายของเขาทุกจังหวัด เพราะว่าแล้วก็เมืองมหาวิทยาลัย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่เขาได้ตั้งแต่อนาคตใหม่อยู่แล้ว
เพียงแต่มันไม่ทะลุ รอบนี้พอ
คำว่าเปลี่ยนเนี่ย คนเดียวที่ชัดเจนก็คือ
ก้าวไกล ที่ใช้คำว่าเปลี่ยนมาตลอด
จะเปลี่ยนแปลงประเทศจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นยังไงเนี่ย
ถกเถียงกันอีกเยอะนะครับแต่ว่าเพื่อไทยเนี่ย
ไม่ได้ใช้นะ เพื่อไทยมาใช้สัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายที่บอก ครับ
เปลี่ยนประเทศทันที เพราะฉะนั้นคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ย อืม
มันอยู่ในหัวของกระแสของคนว่าถ้าฉันจะเปลี่ยนเนี่ย
รอบนี้ฉันขอเปลี่ยนจริงๆ ถ้างั้นผมขอถาม

ถ้าไม่กลัวเสียเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยนะ
คิดว่าเพื่อไทยเขาพลาดเรื่องอะไรในโค้งสุดท้าย

ว่าเขายังไม่พลาดนะเพราะว่าเราก็รู้ว่าคะแนนอีสานยังไม่เข้า

กับเขตในกรุงเทพกับเขตในกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่า
เขา ประมาทไปนิดหนึ่งเนื่องจากจริงๆแล้วคนที่สอบตกก็เป็นอดีตสสหลายคน นะครับ
แล้วรอบที่แล้วเนี่ยก็แบ่งกันระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลและพลังประชารัฐ คนละสิบครับ
มีสามสิบก็คนละสิบ คราวนี้มีสามสิบสาม
เราก็คุยกันดูกันเนี่ยผมก็คุยกับทั้งสองฝ่ายแล้วก็คุยกับพรรคพวกที่นักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ย
ก็กะอยู่ว่าตอนจริงตอนหลังเนี่ยคิดว่าแบ่งครึ่ง
ครับ แต่พอแล้วอาทิตย์สุดท้ายที่ก้าวไกลมาแรงแล้วเหมือนกับเหมือนกับพีคไปแล้วนะ
เหมือนกับพีคไปแล้ว แล้วคุณพิธาเริ่มถูกโจมตีเรื่องหุ้นเรื่องอะไรเนี่ย ค่ะ
ก็ ก็ดูว่าจะแผ่วลงนะครับส่วนเพื่อไทยเนี่ยเขาเหมือนกับรักษากระแสไว้ได้
แต่เขากินตัวเอง จากคุณอุ้งอิงที่อยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณเศรษฐาอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์
พอคุณอุ๊งอิ๊งลาไปคลอดคุณเศรษฐาเดินมากขึ้น คุณอุ๊งอิ๊งตกลงมาประมาณ ยี่สิบ
คุณเศรษฐาก็ขึ้นมา๑๕๒๐ก็ทำให้จริงเขาไม่ได้ขยายขึ้นเลยนะครับ
ทีนี้ ผมว่าตอนโค้งสุดท้ายเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆคนกรุงเทพเนี่ย
ก็ตัดสินเอาสามวันสุดท้ายเหมือนเดิม
แล้วถ้าเกิดจะให้เครดิตเนี่ยผมคิดว่าผมต้องให้เครดิตทีมงานก้าวไกล
เพราะว่าการปราศัยที่เปรียบเทียบกันในวันที่ สิบสอง คืนสุดท้ายเนี่ยคืนโค้งสุดท้ายเนี่ยครับอ่า
ใครดูใครไม่ชอบก้าวไกลก็ต้องรู้ว่าเขาปราศัยดีกว่าคนอื่น อะ
เดี๋ยวผม ขออนุญาต สุดเลย